ตรุษจีนแบบนี้ก็มีเรื่องราวดีเกี่ยวกับการทำบุญมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปรับบุญแบบเต็มเลยค่ะ
คนให้ก็อิ่มบุญคนรับก็อิ่มท้องค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ร้านเจ๊แตนของฝากนะคะ
ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าสายสี่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

คุณเห็นไหม ตำรงตำรวจนี่คนมาต่อแถวกันเพียบเลย อะไรฮะ
ประชาชนเขามายืนต่อแถวกันเป็นร้อยร้อยเมตรแบบนี้

อะไรคะ ไม่ได้อ่างเปล่านะแต่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากกว่าอ่างเปล่าอีก
เพราะว่ามารอรับข้าวสารแจกฟรี
นี่ค่ะแล้วก็จะมีแผ่นป้ายผ้าสีแดงเขียนว่า
ข้าวสารฟรีร้านเจ๊แตนแจกทุกปีวันตรุษจีนมารับได้ทุกคน
แจกไม่อั้น สุดยอด
ได้รับการอำนวยความสะดวกจากทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ
จากสถานีตำรวจเมืองระยองมาช่วยดูแลจัดแถวให้เป็นระบบระเบียบแบบนี้
ที่คุณเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมากันเยอะเนี่ย

ผู้ที่จะมารับข้าวสารฟรีนะคะจะต้องมีกระดาษชื่อร้านเจ๊แตน

เพื่อจะมารับข้าวสารคนละหนึ่งถุง
มีประชาชนเกือบ สองพัน คนนะคะที่มาต่อแถวรับแจกค่ะ
ใช้เวลาแจกหมดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
ชั่วโมงกว่าเกลี้ยงเลยคุณ
คนที่ได้รับเนี่ยโอ้โหเขาบอกดีอกดีใจกันมากเลยได้ข้าวสารฟรีอะคุณ
เจ๊แตนเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคือตัวเองตั้งใจว่าจะแจกข้าวสารฟรีทุกปีในวันตรุษจีนแบบนี้แหละ
และปีนี้เนี่ยแจกต่อเนื่องมาเป็นปีที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ปีที่แปด แจกต่อเนื่องมาแปดปีแล้วแจกข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถุง
มีหลายคนนะคะที่มีส่วนร่วมนำเอามาแจกด้วยเหมือนกัน
ทั้งเพื่อนของลูกแล้วก็ญาติญาติก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
มีความรู้สึกว่าตัวเองสบายใจ
กำไรส่วนหนึ่งจากการค้าขายในแต่ละปีของร้านเจ๊แตนเนี่ย

เพื่อที่จะแจกจ่ายประชาชนในช่วงวันตรุษจีนแบบนี้ทุกปี
ทุกคนเนี่ยจะได้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับตัวเองก็ได้บุญไปด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นที่เราอยากจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมเห็นนะ
เพราะว่านี่เป็นตัวอย่างของการแบ่งปันให้กับผู้อื่น
บางทีเรามองว่าบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่มันเล็กน้อย
แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจต่อใครหลายคน
อย่างที่บอกแหละค่ะว่าผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขเหมือนกัน
คิดเล็กให้เล็กแค่หยิบยื่นน้ำใจก็เป็นการให้เล็กน้อยแล้ว
ใช่แล้วการให้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งยิ่งใหญ่
เป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินทองมากมายนะคะ
เรามีน้อยเราก็ให้น้อยเรามีมากเราก็ให้มาก
แบบนี้ค่ะก็จะช่วยให้จุนเจือให้สังคมให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยนะ
ให้ก็มีความสุขแล้ว
เพราะฉะนั้น เป้าตัวตัวไก
แต่ถ้าให้คุณสองคนเนี่ยผมไม่มีความสุขแน่นอน
วังนี้วังมงคง หมกแน่
วันนี้วังมงคลเขาห้ามด่าห้ามพูดคำหยาบ
เขาต้องให้อังเปล่าคุณรู้ไหมว่าตุดจีนข้อห้ามเขาเยอะนะ
ห้ามสระผมห้ามกวาดบ้านห้ามร้องไห้ห้ามพูดคำหยาบ
ห้ามให้เพื่อนยืมเงินดิฉันก็เลยไม่ยืมคุณดิฉันก็เลยขอเลย
อ้าวไม่ได้คืนอีกต่างหาก

อาหมวยขอเงินหน่อยหัดอั่งเปล่า